สนิทกันจริง ทั้งในจอและนอกจอสำหรับเพื่อนซี้ตั๊กสุไฮสามสาวข้อเข่าเสื่อม
ชวนกันไปสะสมบุญเพื่อความมงคลล้วนก็ไม่ได้หวังตัวเลขกันนะคะ
แต่ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสกมาตรงหน้าก็ไม่ปฏิเสธ
เข้ามาเลย เข้ามาเลย พร้อมรับ
ว่างๆสไตล์นางแบบเป็นยังไงไปดู
โอ้ยหุ่นดีอะ
ขายาวทุกคนเพียวลมเป็นซูเปอร์โมเดลเลยลมแรงเนี่ยปลิวเลยนะคะ
แรงบันดาลใจมาจากเอสุภาชัย
สูงยาวข่าวดีแบบตึกสองเมตรไปเลยจ้า